เนี่ยฮะขึ้นชื่อว่าโจรเอาทุกอย่างจริงนะฮะ

คนนี้นะฮะขี่รถจักรยานยนต์มานะครับคนหนึ่งดูต้นทาง
อีกคนนึงคอยที่จะไปขโมยรถจักรยานยนต์ของคนอื่นเขา
นี่ครับคุณผู้ชมฮะที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ข้างร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพเมื่อวันที่สองกันยายน

บันทึกภาพผู้เสียหายที่ขี่รถจักรยานยนต์
ชชฮนกฮูกหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมนคร

แล้วก็มาจอดบริเวณข้างร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ลงจากมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของในร้านนะครับ
หลังจากนั้นเราเห็นไหมครับผู้ชายวัยรุ่นสองคน

นั่งอยู่บนจักรยานยนต์ที่เขาขี่มานะครับ

แล้วหลังจากนั้นเขาจดจ้องจักรยานยนต์คันนี้นะคุณ

ก็เลยไปขโมยรถคันนั้นเลย
แล้วก็ใช้เท้ายัน
ใช้เท้ายันนะเพราะคณะสตาร์ทไม่ติดนะ
แต่ก็ขับคู่กันไปตีกันไปหลบหนี
บนถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์มุ่งหน้าสพบางบัวทอง

โดยนายพิชาติสงน้อยอายุห้าสิบสองปี
อาชีพรอปภเต็นต์รถยนต์บางบัวทอง สองแปด
ก็เลยร้องเรียนมาถึงผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
บอกว่าถูกสองโจรวัยรุ่นร่วมกัน
ขโมยรถจักรยานยนต์ของเขานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณข้างร้านสะดวกซื้อ

โดยเจ้าของรถเล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ย

และเครื่องดื่มชูกำลังที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ

พอออกมาจากร้านแม่รถจักรยานยนต์ผมร่องหนเลย
ผมก็เลยเดินกลับไปที่เต็นต์รถที่ทำงาน
เพื่อไปบอกเพื่อนให้รีบขับจักรยานยนต์
ตามคนร้ายสิหาดูซิว่าคนร้ายเนี่ย

แต่ว่าวนหากันก็ไม่เจอนะ

เพื่อให้ตำรวจติดตามคนร้าย
มาดำเนินคดีแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อ

ก็บอกว่ารอปภที่เต็นต์ของตนเนี่ย
จริงแล้วเขายืมรถของผมเนี่ย
ขี่ไปซื้อบุหรี่กับเครื่องดื่มชูกำลัง

รถผมเองรถเจ้าของเต็นต์เนี่ยนะฮะนะครับ
ผมซื้อมาป้ายแดงราคา หกหมื่น บาทเลย
ซึ่งแน่นอนนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่ตอนนี้มันผ่านมากี่เดือนแล้วคุณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองกันยายน
นี่มันจะปลายเดือนแล้วนะฮะ

ยังไม่มีความคืบหน้าจากตำรวจสพบางบัวทองเลย
ก็อยากจะฝากถึงตำรวจช่วยหน่อย